ส่วนวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ
และก็จะต้องมีนักกีฬาไทยที่ถือทงไตรลง
นำคณะนักกีฬาเดินเข้าพิธีเปิด
ซึ่งณตอนนี้นะคะหัวหน้าคณะนักกีฬาของไทยก็บอกว่า
ยังไม่สามารถเคาะได้ว่าจะเป็นใครที่ถือธงเดินเข้าพิธีเปิดค่ะ
นายธนาชัยประสิทธิ์นะคะหัวหน้านักกีฬาไทยเปิดเผยนะคะว่า
เรื่องของนักกีฬาที่จะทำหน้าที่ถือทงไตรรง
ในพิธีเปิดซีเกมครั้งที่สามสิบที่ฟิลิปปินส์ในครั้งนี้

โดยณตอนนี้นะคะต้องพิจารณาถึงความเหมาะสม
รวมถึงเช็คคิวแข่งอย่างละเอียด
เพราะว่าหวั่นว่าจะส่งผลกระทบกับผลงานในสนามค่ะ
ซึ่งการเลือกคนมาทำหน้าที่นี้
จะมีการเลือกจากกลุ่มนักกีฬาที่แข่งขันอยู่ในกรุงมะนิลา
ใกล้กับสนามกีฬาที่เป็น ใช้เป็นพิธีเปิด

ซึ่งก็จะเปิดอย่างเป็นทางการวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้
ส่วนจำนวนนักกีฬาที่จะร่วมเดินในขบวนพาเรท
จะสามารถสรุปยอดได้ในช่วงใกล้วันเปิด หนึ่งถึงสอง วันค่ะ
และก็จะจัดนักกีฬาเข้าร่วมพิธีตามความเหมาะสม
เบื้องต้นนะคะก็มองว่าจะส่งนักกีฬาเข้าร่วมขบวนประมาณ สี่ร้อย คนค่ะ
สำหรับกีฬาซีเกมครั้งที่แล้วที่มาเลเซียในปี สองพัน
นักกีฬาไทยค่ะที่เป็นตัวแทนรับเกียรตินะคะได้ถือธงไตรรงค์เดินเข้าสนามนะคะ
ก็คือพรชัยเขาแก้วนักกีฬาเซปักตะกรอค่ะ